พาไปเสี่ยงโชคกันบ้างนะคะใกล้แล้วหนึ่งมิถุนายน
พอตัวเลขคึกคักตามสถานที่ต่างไปหาเลขเด็ดเสี่ยงดวงกันค่ะ

บรรยากาศที่แรกเนี่ยไปดูที่นี่กันก่อนเลยค่ะ
เริ่มต้นการขอโชคลาภจากรูปปั้นกุมารไข่
ในวัดป่าบึงหล่มที่อำเภอคลองล้านจังหวัดกำแพงเพชร
คือชาวบ้านเนี่ยเขาไปขอโชคไปไหว้ขอพรกันคึกคักมากค่ะ
ระหว่างที่กำลังส่องเลขกันอยู่นะ
มีเหตุการณ์ระทึกขวัญเกิดขึ้นกับป้าวิจิตรกอกกัน
เกิดอาการคล้ายถูกแฝงร่าง
ร้องไห้เนี่ยเสียงดังแล้วชูอะไรอะ
ป้าชูมือขึ้นมาด้วยนะคะตอนแรกร้องไห้ก่อนแล้วอ้างว่าเป็นพญานาค
จากนั้นนอนชูนิ้วใบ้เลขเด็ดด้วย
ดูดีเขาตีเป็นเลขอะไรรู้ไหมคะ
ตามตัวเลขที่ป้าชูนิ้วเลยแหละ

ขอกินไข่ไก่ในสามฟองเหมือนกับนิ้วที่ป้าชูออกมาเลยอะ
เสร็จแล้วก็บอกให้ชาวบ้านช่วยกันทำความสะอาดสารให้ด้วย

ไก่ ไข่ สด ไข่ดิบใส่แก้วแบบนี้เลยค่ะเออ อ๋อไข่ ไข่ดิบด้วยเหรอ
พอกินไข่เสร็จบอกไปทำความสะอาดสารให้ด้วย
คุณผู้ชมคะเราไปกันดีกว่า พอกินใส่ปุ๊บอ่าป้าสติคืนกลับมานะคะ
แล้วมีชาวบ้านนี่ไปจุดทูปเสี่ยงทาย
ประทัดนำตัวเลขไปเสี่ยงโชคกันด้วย เพ่งดูดีๆนะว่าได้เลขอะไรกันบ้างค่ะ
เห็นไหมเห็นไหมนี่ชัดเจนเลย โอ้โหชัดมาก เอ้า
เหตุการณ์นี้มันเป็นเหตุการณ์เกี่ยวกับความเชื่อของคนในพื้นที่แล้วกันนะคะ
เพราะว่าจุดนี้มีการสร้างถนนใหม่ค่ะ
พอสร้างถนนใหม่มีคนในหมู่บ้านเสียชีวิตไปหนึ่งศพ
เขาก็เลยคิดว่ามันเกี่ยวข้องกับการสร้างถนนใหม่หรือเปล่า
ก็เลยจะต้องมาทำพิธีแบบนี้นะคะ
การสร้างถนนใหม่ที่จุดนี้เขาบอกว่าช่วงสร้างถนน
มีการขุดจอมปลวกออกไปโดยไม่ได้บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทาง
ทำให้เจ้าที่เจ้าทางไม่พอใจ
เอาจะจะก่อนนะจะเอาชีวิตชาวบ้านไปสองศพ

แต่ทีนี้มีผู้ชายในหมู่บ้านค่ะ
จมน้ำเสียชีวิตไงคะหนึ่งศพไปแล้ว
เขาก็เลยมองว่าเป็นความเชื่อขึ้นมาเลยนะคะ
ว่าเอ้าหนึ่งศพไปแล้วและอีกหนึ่งศพเราจะทำยังไง

เพราะบอกว่าเจ้าที่เจ้าทางจะให้สร้างที่อยู่ใหม่ให้

ชาวบ้านเป็นผู้หญิงนะคะ
มีอาการคล้ายถูกแฝงร่างเนี่ยผู้หญิงเสื้อฟ้าเนี่ยค่ะ

และเนื้อหาก็บอกว่ามีคนมาทำลายที่อยู่อาศัย

ชาวบ้านก็เลยรับปากค่ะว่าจะสร้างที่อยู่ใหม่ให้
เหตุการณ์ก็กลับเข้าสู่ภาวะปกติ

ชาวบ้านเอาแป้งฝุ่นไปโรยค่ะ
ส่องหาเลขเด็ดที่เสาของสารใหม่นั่นแหละ

นอกจากนี้เอาก้านทูบที่อยู่ในพิธีบวงสวง

งวดหนึ่งมิถุนายนเนี่ยอีกประมาณสองสามวันนี้ค่ะ
ลองไปดูกันหน่อยว่าเขาได้อะไรกันบ้างค่ะ อ้าว ได้ไหมคะน่ะอ๋ออยู่อยู่ไกลๆอยู่ไกลๆเขาได้กันเป็นกลุ่มนั้นน่ะเราอาจจะไม่ได้โชคกับเขา
เลยไม่เป็นไรไปที่วัดหัวโพอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีบ้างนะคะ
ที่นี่ค่ะเขาก็มีชาวบ้านกว่าสองร้อยคน
ไปร่วมพิธีอะไรเป็นพิธีบวงสวงกันนะคะ
โดยงานนี้เนี่ยก็เป็นพิธีบวงสวงพุทธาเทวาพิเศษ
รูปปั้นท้าวเวสสุวรรณโนสององค์
ขนาดความสูงสามเมตรกว้างสามสิบเซน
มีชื่อว่าท้าเวสสุวรรณเจริญและท้าเวสสุวรรณร่ำรวยค่ะ
นายวัฒนาเพชรสุพรรณหมอขวัญชื่อดัง
มีการว่าจ้างคณะมังกรทองมาจัดแสดงด้วย
จุดพลุกันสวยงามเพื่อเป็นการแก้บนท้าเวสุวรรณโน
ซึ่งเขาเล่าว่าเคยมาขอพรทั้งเรื่องงานและเรื่องโชคลาภ

มีงานต่อเนื่องยาวไปจนถึงปีหน้า
และเมื่องวดก่อนก็เพิ่งถูกลอตเตอรี่
รางวัลเลขท้ายสองตัวได้เงินมาหนึ่งหมื่นบาท
ก็เลยต้องมาแก้บนครั้งนี้นะคะ
จากแก้บนแล้วก็จุดประทัดเสี่ยงทายกันหน่อย
นำเลขปลายประทัดไปเสี่ยงโชคอีกงวด
อันนี้ต้องลองดูกันเองอีกค่ะว่าเป็นเลขอะไร

ชาวบ้านบางคนบอกว่ามาขอเลขเด็ดด้วยการเสี่ยงเซียมซี
ก็มีเหมือนกันนะคะ
ก็โชคใครโชคมันนะคะ
เอาลาจากตัวเลขตามที่ต่างแล้ว
เดี๋ยวเราไปส่องตัวเลขตามบ้านกันบ้าง
แล้วก็ไม่รู้เป็นอะไรอะไรเจ้างูเนี่ยนะ
มันชอบเลื้อยเข้าบ้านตอนใกล้วันออกสลากจริง

คุณป้าคนหนึ่งเขานั่งตากพัดลมอยู่หน้าบ้านจู่
หมาวิ่งไล่งูเข้ามาในบ้านเขา
แล้วก็วิ่งเนี่ยหลบเข้ามา
อยู่ในห้องแบบนี้ค่ะมานอนขดตัวอยู่แบบนี้

แพม เพิร์สนี้เป็นของผู้พิการที่อยู่ใน ห้องนี้ ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาก็เป็นห่วงกลัวว่างูจะกลัวว่าคนป่วยจะได้รับอันตราย
แล้วก็เนี่ยพาเจ้าหน้าที่มาจับงูได้
ที่เห็นนี้เป็นงูสิงนะคะเป็นงูสิงยาวประมาณสองเมตร
จับได้ก็นำใส่กระสอบปุ๋ยปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
เจ้าของบ้านนางทองภูลกลิ่นมณฑาอายุหกสิบสองปี
เขาเล่าบอกว่าตอนนั้นทำกับข้าวอยู่
หมาที่เลี้ยงมาเนี่ยวิ่งไล่งูเสียงดังเลย
ทั้งงูทั้งสุนัขก็ผ่านมาตรงหน้าเลย
ร้องเสียงหลงอุ้ยดิ้นด้วย
ไม่ยอมให้จับง่ายนะคะเลื้อยเข้าไปในห้องของน้องชายพิการ
เขาก็ตกใจไงเพราะว่าน้องชายพิการขาขวา
สุดท้ายเจ้าหน้าที่จับได้ล็อกตัวเอาไว้ได้
บ้านนี้เกิดขึ้นงูเลื้อยเข้าบ้านที่บ้านเลขที่หกสิบห้านะคะ
หมู่หกตำบลบ้านแก้งอำเภอเฉลิมพระเกียรติ
จังหวัดสระบุรีจับได้แล้วนำใส่ถุงแบบนี้ค่ะ
ไปอีกที่หนึ่งสระบุรีสงสัยงูจะชุมที่บ้านหลังนี้นะคะ

อันนี้ไม่ใช่งูสิงแล้วเป็นงูเห่าอะสิคะ
แล้วมีสามแมวเหมียวเนี่ยนะเจ้าของบ้านที่เจ้าของเขาเลี้ยงไว้เนี่ยนะ
เชื่อไหมเจ้าสามเหมียวเนี่ยต้อนงูต้อนงูเอาไว้
ไม่โดนงูฉกซะก่อนนะ
ในต่อพระพายระหารอายุสามสิบสามปีนะคะ
เจ้าของบ้านเขานอนอยู่บนโต๊ะไม้เนี่ยนะคะ
ใต้ถุนบ้านเขาต้องสะดุ้งเลยเพราะว่าได้ยินเสียงงูเห่าเนี่ย
ฝ่อฝ่อฝ่อกับแมวอยู่ที่ข้างโต๊ะเขาอะ
ก็เลยแจ้งกู้ภัยเข้ามาจับนะคะ
เห็นไหมคะตอนแรกเนี่ยพยายามจะจับจะจับจะจับแบบนี้นะคะ
งูก็ซ่อนอยู่ใต้กล่องเหล็กใต้โต๊ะโอ้โห น่ากลัว
ชัดมากนะคะโผล่หัวออกมาแบบนี้แล้วก็เลื้อยหลบเข้าไปอีก
อยู่ใต้กล่องเหล็กอะพยายามจะจับจะจับนะคะ
สุดท้ายเจ้าหน้าที่เปลี่ยนจากด้ามไม้ขวาดที่พยายามจะใช้จับมันเนี่ยเป็นด้ามจอบแทน
สักครู่งูเลื้อยออกมาจนตกใจแล้วก็เลื้อยไปหลบอยู่ที่นี่แทนใต้โอ่ง
พยายามสุดท้าย นี่ยังยังตัวไม่ใหญ่มากนะแต่ว่าแบบคือยังไงก็เป็นงูเห่าอะนะคะ
น่ากลัวจริงสุดท้ายจับได้สำเร็จนะคะยาวในประมาณสักเมตรยี่สิบได้นะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านเลขที่ สามสิบหกทับหนึ่ง ตำบลปากเพรียว อำเภอเมืองสระบุรีนะคะ
เอ๊ะคล้ายๆกับบ้านแรกเลยนะ บ้านแรกเนี่ยนะคะบ้านเลขที่หกสิบห้า บ้านนี้สามสิบหก เออ อ่าอ๋อ
แสดงแสดงว่าหกเหรอ ไม่รู้
รู้อะค่ะ เอ้าใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยค่ะ